นี้เนี่ยนะคะทางเพจสายไหมต้องรอดก็ต้องไปช่วยเหลือแหละ

เธอขอความช่วยเหลือผ่านมาทางผู้ชายคนนึง

บอกว่าเธอเนี่ยโดนขังอยู่ในบ้านของนายจ้าง

แล้วทีนี้จังหวะตอนที่พยายามไปช่วยเหลือนะ
ปรากฏว่าเธอวิ่งฝ่าออกมาจากบ้านหลังนั้นเลย

ค่ะ เขามา
เขาจะมาเองได้ไงคะเขาไม่ได้มาเองค่ะ
เขาไม่มาเองไงเขาเรียกรถแท็กซี่ใหม่

ไม่ค่ะ

สภาพหลังจากที่ผู้หญิงเขาออกมาจากที่บ้านหลังนี้
ปรากฏว่าสักพักนึงเขาวิ่งหนีไปใช่ไหม
แล้วเขาก็เป็นลมเหมือนกับจะหมดสติอะค่ะ
ต้องนวดมือต้องดมยากันนะ

บุกไปตึกแถวตรงนี้ค่ะอยู่ในซอยตลาดศรีทองคำ

เพื่อที่จะไปตามหาตัวขอเรียกว่าคุณพรละกัน
คุณพรเธอบอกว่าเธอโดนกักตัวเอาไว้อยู่ในอยู่ในตึกแถวแห่งนี้เนี่ยนะ

ใช่ค่ะตอนที่เราไปถึงผู้ชายคนนี้
เสื้อขาวกางเกงขาก๊วยคนนี้ค่ะชื่อว่าในพงศ์อายุห้าสิบปี
อ้างตัวบอกว่าตึกนี้บ้านนี้เป็นของผมเอง

ตอนที่กำลังคุยกับเจ้าหน้าที่อยู่น่ะ
ฝั่งผู้เสียหายที่ชื่อว่าคุณพรเนี่ย
วิ่งออกมาจากประตูบ้านแล้วก็วิ่งออกไปจากตึกตรงนี้ค่ะ
เธอไปเป็นลมหมดสติเลย
แล้วตัวในพงศ์เจ้าของบ้านเนี่ยเขาอ้างตัว
ว่าเขาก็เป็นแฟนกับคุณพรเหมือนกัน
คบหามากันเป็นปีเหรอ?

แต่ทีนี้เดี๋ยวมาดูนะเรื่องความสัมพันธ์สรุปจะยังไงกันแน่
เพราะว่าพอหลังจากที่คุณพรวิ่งออกไปนะ

ผู้ชายคนนึงเขาก็บอกว่าเขาก็เป็นแฟนคุณพรเหมือนกัน
นี่ตอนที่ไปช่วยเนี่ยนะเอายาดมให้ดมพัดให้
นวดตามมือนวดตามเท้า
แล้วตอนนั้นเนี่ยตัวคุณพรเองบอกแบบไม่เอาไม่เอาไม่เอา

เราก็เลยคุยกับคุณเอ
คุณเอเนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นสามีของคุณพรนะ
คบกับพรมาปีนึงแล้ว
ทำนาอยู่ที่แม่เสรียงที่แม่ห้องศร
แล้วตอนนี้พรตั้งท้องอ่อน
ก็เริ่มหมดหน้าเกี่ยวข้าวแล้วไง
ก็เลยคุยกันกับพรว่าจะเอายังไงดี
หางานหางานผ่านลิงก์ในไลน์นี่แหละค่ะ

พรก็เลยบอกว่าเออพี่ไม่ต้องไปทำนาแล้ว

ทำไมแฟนเขาเนี่ยไปอยู่แถวดินแดงได้ล่ะ

ว่าพรส่งข้อความมาบอกเขามาบอกกับนายเอ
ทีนี้พอเราถามแฟนของพรแล้วใช่ไหม

ได้รับการติดต่อจากพงศ์

ว่ามันมีงานดูแลผู้สูงอายุอยู่ที่ปากเกร็ดนะ
แต่พอเธอไปถึงเอ้าไม่เห็นมีงานเลย
แล้วพรอ้างว่าโดนพามาที่บ้านของพงศ์
พอพามาถึงปั๊บโดนขังอยู่ในบ้านนั้นเลยค่ะ
แล้วพรก็ยืนยันว่าฉันไม่รู้จักกับพงศ์ค่ะ
ไม่รู้จักกับพงศ์แค่มาสมัครงาน
แต่โดนกักขังหน่วงเหนียวไว้นะฮะเธอบอกแบบนี้นะครับ
เขาให้ไปทำงานที่ปาเกะไปที่ปาเกะแล้วมันไม่ มันไม่มีงานค่ะ
เขาก็เลยให้มาที่ดินแดนค่ะ

มาถึงดินแดนเหรอคะแล้วก็
เขาก็รอบประตูอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็เหมือนว่าเหมือนว่า ขังเราอยู่ในบ้านเลย เรา ค่ะ

ยืนยันว่าไม่รู้จักกันเลยเนาะ ค่ะ

พอเราถามเอละถามพรแล้ว

พงศ์ที่เป็นเจ้าของตึกแล้วก็ถูกกล่าวหาว่าขังพรไว้นะคะ
พงศ์บอกแบบนี้ผมรู้จักกับพรมาปีกว่าเหมือนกันนะ

แล้วพงศ์บอกอีกด้วยว่าผมโอนตังค์ให้พรใช้เนี่ยรวมแล้วก็เป็นหมื่นเหมือนกัน

วันนั้นน่ะพรนั่งแท็กซี่มาหาผมเอง
ผมไม่ได้กักขังไม่ได้หน่วงเหนียวอะไรเขาเลย
รวมทั้งหมดประมาณเท่าไหร่พี่ที่เราโอนให้เขาใช้ไปครับคร่าวไหม
ข้าวนะประมาณหมื่นหนึ่งนะ หมื่นหมื่นกว่านี่แหละ

ประมาณ คือก็อย่างอย่างสมมุติเนี่ยครั้งครั้งสุดท้ายที่มาเนี่ย
เขาก็ขอเงินค่ารถไปพันหนึ่ง
แล้วก็ขอเงินค่าค่าซื้อกระเป๋าน่าจะเห็นกระเป๋าสีฟ้าของเขาอะ
เขาขอออกเพราะว่าบอกว่า เปลี่ยนใจแล้วจะไปทำงานกับน้อง
ผมก็บอกผมก็เลยบอกว่า ถ้าไปถ้าไปนี่คือไม่ได้เจอกันอีกแล้วใช่ไหม
ถ้าไม่ได้เจอกันอีกแล้วไม่เป็นไร ไม่ต้องโทรมาขอเงินอีกนะ
เอาไงดีล่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้เพราะว่าพงศ์ก็บอกว่า
คบหากับพรมาปีกว่าเอก็บอกว่าเป็นสามีพรมาประมาณปีกว่า
คือไทม์ไลน์เนี่ยระยะเวลาพอกันเลยค่ะ
ทีนี้เราก็เลยต้องไปถามว่าเอ๊ะวันนั้นเนี่ย
ที่บอกว่าพรมาที่ตึกนี้เนี่ยพรมารถแท็กซี่
เราเลยไปถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านเขาบอกแบบนี้
เขาบอกว่าอ๋อเห็นนะเห็นว่าวันนั้นน่ะ
พรนั่งแท็กซี่มามาลงที่บ้านพงเอง
ในพงศ์ยังออกมารับเลย

ไม่ได้มีการฉุดกระชากเข้าไปในบ้านแต่อย่างใด
ทีนี้ตอนนี้เรายังไม่รู้สรุปความสัมพันธ์จะเป็นยังไงแน่
ตำรวจก็ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับพงศ์ด้วยนะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวต้องรอสอบปากคำพรอีกทีนึงก่อน

และความสัมพันธ์ระหว่างพรกับพงศ์และพรกับเอ

เรื่องวุ่นระหว่างเอพงพร
จะเป็นเรื่องแค่มาสมัครงานและถูกนายจ้างกักขังไว้
หรือจะเป็นเรื่องชู้สาวอะไรกันแน่นะครับ
ก็ต้องติดตามตอนต่อไปเหมือนเป็นซีรีส์เลยนะ